มาแล้วจ้ามาดูความจริงกันดีกว่าค่ะ
ในตลาดวันนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ

มีปรับลดหรือเปล่าผักกาดขาวค่ะเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาสูงนิดนึงนะส่วนพริกจินดาแดงกิโลกรัมนะ